ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณกิฟต์ทายาทรุ่นที่สองของร้านโสพลลูกชิ้นหมูที่มีความชำนาญในการทำก๋วยเตี๋ยวไม่แพ้รุ่นคุณพ่อเลยล่ะค่ะ
ความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเจ้าเก่าแก่ระดับตำนานที่ได้แจกจ่ายให้กับประชาชนได้รับประทานฟรี
สวัสดีครับคุณกิฟต์ครับสวัสดีครับนี่ขอบุกเข้ามาในครัวนะ
มาดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวโสพลลูกชิ้นหมู
แห่งนี้นะครับผมมาเริ่มจากไหนกันดีเอาลูกชิ้นก่อนเลย
ลูกชิ้นมีกี่ประเภทครับขออนุญาตดูหน่อยครับ มีอยู่สองค่ะ
มีสองอย่างด้วยกันมีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะเป็นเนื้อหมูอย่างเดียว
เนื้อหมูอย่างเดียว แบบพริกไทยดำ แบบพริกไทยดำ
วิธีการทำเราทำยังไง ก็โดยพื้นฐานแล้วอะก็คือ
เราเริ่มตั้งแต่ที่พอหลังจากได้หมูมาเราก็จะทำการแล
เอาพวกกระดูกเอาอะไรออกก่อนหลังจาก
กว่าจะมาเป็นลูกชิ้นหมูกลม
วัตถุดิบชั้นเลิศของที่ร้านโสพลได้ทางร้านจะต้องพิถีพิถัน
ตั้งแต่การคัดเลือกเนื้อหมูกันอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ซึ่งเนื้อที่ใช้จะต้องมาจากหมูที่มีอายุเหมาะสม
ซึ่งเป็นสูตรลับประจำร้านที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ
เพื่อให้ได้ลูกชิ้นหมูที่มีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม

และมีคุณภาพที่ดีนั่นเองค่ะ
โดยลูกชิ้นของทางร้านจะมีด้วยกันสองแบบ
นั่นก็คือแบบดั้งเดิมและแบบพริกไทยดำ
ที่ใส่พริกไทยดำคั่วบดพอหยาบลงไปด้วย
เวลารับประทานก็จะสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอม
และรสชาติที่เผ็ดร้อนเบาๆไปพร้อมกันค่ะ
แล้วก็มีหมูสดด้วย

เนื้อสันใน เพราะว่าเวลาลวกแล้วมันสัมผัสเขาจะนุ่มกว่า

อันนี้แบบสดเลยรสชาติสดเลยนะครับ

เส้นตอนนี้คือแรกเริ่มเลยแต่ก่อนนะจะมีแต่เส้นหมี่กับเส้นใหญ่

ค่ะแล้วตอนหลังก็เพิ่งจะมาเพิ่มเป็นเส้นเล็กกับเกี้ยมผีให้ลูกค้า
อันนี้ก็คือแล้วตามที่ลูกค้าเขาต้องการ

ค่ะเจียวเองแล้วก็จะมีต้นหอม

เพราะหลักอย่างที่บอกว่าเราผลิตลูกชิ้นเอง
แล้วระหว่างขั้นตอนการทำมันจะมีน้ำ

แล้วอันนี้มาเป็นหัวเชื้อที่มาทำเป็นน้ำแข็ง อ๋อ

ที่เดี๋ยวไปรอนะจ๊ะ โอเคจ้ะ ค่ะ
มีขาวลูกชิ้นรวมชามนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ
ถึงเวลายกขึ้นโต๊ะให้คุณน็อต
ได้ลิ้มรสความอร่อยไปพร้อม
กับการฟังเรื่องราวแสนประทับใจ

ที่รักและเทิดทูนในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ให้เยอะเหมือนกันเนอะ ใช่ไหม ครับ

น้ำซุปนี่มีความหอมแล้วก็มีความหวาน

ใช่แล้วแล้วก็แบบพอลวกทั้งวันใช่ไหมคะ
มันก็จะมีจากส่วนตับที่เราลวกด้วย
อืมก็ยิ่งผสมผสานเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีก

ปี จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ เริ่มต้นจริงๆ ผมคิดจะทำไอ้
ลูกชิ้นปลาหมึก แต่ปรากฏว่าหา supply ไม่ได้ ก็เลยหันมามาศึกษาเรื่องลูกชิ้นหมู ครับ
ครับผมจนวันหนึ่งร้านเราก็เป็นร้านที่เติบโตจนมีชื่อเสียงระดับหนึ่ง
สามารถตั้งตัวเองได้ครับก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเอาสิ่งที่เรามีเนี่ย
ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินใครเป็นคนคิดความคิดนี้คนแรก ภรรยา อ่าภรรยาเป็นคนคิดก่อน เออ ครับ แล้วก็ผมก็สนับสนุนเขา
ต่างๆนี่ เราเอง ไม่คิดว่าจะไป แต่พระองค์ไปแล้ว อืม
เราเห็นภาพนี้ประจำเราคิดว่าวันหนึ่งถ้าเรามีกำลังเพียงพอแล้ว

น้องกิ๊บตอนนั้นก็โตแล้วเนอะยี่สิบกว่าแล้วเนอะ
คุณพ่อคุณแม่มีปณิธานแบบนี้เรารู้สึกไงบ้างครับ?
ก็สนับสนุนเขาอะค่ะแบบป๊าม้าอยากทำลุยเลย
เดี๋ยวหนูเกณฑ์เพื่อนมาช่วย

พอรู้ว่าเราจะแจกโรงทานเขาก็มาช่วยอะค่ะ
เขาแบบเขาก็ถามพอไหมของพอไหม

ก็มีคนทุกคนที่รู้ว่าเราจะทำความดีทุกคนก็มาร่วมกันทำ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปแจกก๋วยเตี๋ยวหลายหลาย
ครั้งนี้เห็นบอกมีเหตุการณ์ประทับใจเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เราประทับใจ
หลังจากเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ช่วงนั้นน่ะคือเราเปิดร้านไม่มีโอกาสได้ไป

ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยไปเป็นจิตอาสาไหม อืม

ก็รวบรวมเงินทั้งเพื่อนในเฟซในอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ย

ก็ไปซื้อของซื้ออะไรก็เลือกไปที่หัวลำโพง
ก็ตอนนั้นอัดภาพไปทั้งหมด สาม

แต่ว่าจะมีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่งอะค่ะ
คือมีกี่เต็นท์กี่เต็นท์แกไม่เดินไปรับเลย
แกตรงมาที่หนูกับน้อง เพื่อมาขอรูปภาพ
แล้วตอนนั้นพอแกได้รูปมาปุ๊บอะ
คือก็ไม่คิดว่าจะเจอว่าแบบแกเอารูปมาหน้าปก

แกก็พูดแบบประมาณว่าในที่สุดแกก็มีลูกของท่านสักที
ตอนนั้นแบบมันพูดไม่ออกอะค่ะแบบ
คือเราไม่คิดว่า มันจะมีคนกล้าขนาดนั้นนะ
ก็เลยแบบ นี่ อัดเพิ่มเถอะ

ก็สมกับคำที่ว่าเป็นรูปที่มีทุกบ้านจริง
แต่ว่าบางคนที่เขายากจนจริง

แต่เขาไม่มีรูปที่สามารถสัมผัสได้จริง

มีทำฝันเขาได้เป็นจริงจนได้นะครับผม
เขาคิดเสมอว่าเขาจะทำอย่างไร

เขาก็เริ่มจากเอ้าง่ายๆแล้วกัน

แจกให้กับคน ทั่วๆไปที่เดินทางมา กราบพระบรมศพของพระองค์ท่าน
ปกติถ้าไปก็ทุกคนก็จะเหมาอาหารอาหาร
อาหารได้รูปพระองค์ท่านไปก็โอ้ภูมิใจ
แต่มีลุงคนหนึ่ง ไม่เอาอาหาร
แต่มาได้รูปพระองค์ท่าน

เหมือนที่น้องกิฟเล่าให้ฟังในในวินาทีนั้นน่ะ
ในที่สุดก็มีรูปพระองค์ท่านจนได้
คือเรารู้เลยว่าคนที่เขายากลำบากจริงๆ

ซึ่งมันเป็นรูปที่ คนไทยทุกคนต้องมีอยู่ที่บ้าน
วันนี้เขาได้มีแล้วมันความรู้สึกมันยิ่งกว่า

สิ่งนี้มันจะทำให้เขามีแรง
มีกำลังในการที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไป

เพราะฉะนั้นเชื่อเลยว่าเป็นเราก็น้ำตาไหลเหมือนน้องกิ๊ฟ
มันมีความหมายยิ่งใหญ่มากแค่รูปรูปเดียว
ความรักและความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านเนี่ย
มีมากมายส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นจริงนะครับผม
หลังจากนี้ถึงแม้ว่าพระองค์ท่านจะจะเฝ้ามองเราอยู่จากเบื้องบนนะครับ
เราก็คงจะมั่นคงที่จะทำความดีต่อไปเนอะ
เราก็ยังจะแจกก๋วยเตี๋ยวเป็นทางอยู่ต่อไป
ก็น่าจะชั่วชีวิตผม ในวันที่ห้าครับ
ทุกวันที่ห้าธันวาคมตลอดจนชั่วชีวิต

แล้วก็รักประเทศไทยมาก

แล้วก็ส่งผ่านความรักเนี่ยไปถึงลูก
ผมประทับใจความเป็นครอบครัวเขามากกว่า
ทั้งครอบครัวเป็นคนที่มีความ กตัญญูกตเวทีจริงๆ
ที่ ปลูกฝังจากรุ่นสู่รุ่น
เฮียบู้และภรรยาเนี่ยแบบสอนลูกได้ดีมาก
เพราะว่ามันถ่ายทอดจากตัวพ่อไปถึงตัวลูกแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์

ผมก็เชื่อว่าเขาก็ยังจะทำความดีอย่างนี้ต่อต่อไป
สิ่งที่ได้กลับไปผมว่ามันไม่ใช่ในเรื่องของ ตัวเงินหรือการที่ทำให้ตัวเองขายดี
สิ่งที่ได้กลับมาคือ ความภาคภูมิใจในการได้ตอบแทนแผ่นดินเกิดมากกว่า
เวลาคนหนึ่งได้ทำความดีแล้ว มันจะเสพติดความดีแล้วมันอยากทำไปเรื่อยๆ
การทำความดีนั้นสำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวเอง
ผู้อื่นไม่สำคัญและไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องเป็นห่วงหรือต้องรอคอยเขาด้วย
เมื่อได้ลงมือลงแรงกระทำแล้วถึงแม้จะมีใครร่วมด้วยหรือไม่ก็ตาม
ผลดีที่ทำจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สอง